สบายสบาย or or ไม่เป็นไร.

จริงๆเชียร์ทีมชาติไทย

ครับ เมียไม่ชอบไปคนเดียว.

จริง

เลยรู้สึกอยู่ในที่มา

ฉันอยู่ใน๙ประเทศแต่ไทยในประมาณ๑๐ปีเป็นประเทศที่ฉันอยู่ที่สุดท้าย
ตั้งแต่ปีก่อนตั้งแต่ปีก่อนฉันเคยบอกว่าทุกอย่างเหมือนกับบราซิล
คนสวยงามคนสวยงามวัฒนาฉันคิดว่าฉันอยู่ในเมืองที่สุดท้าย
ฉันดีใจที่มีโอกาสทำงานในไทยและมีครอบครัวที่นี่
เพราะที่นั่นเป็นงานของฉันแต่กลายเป็นไม่ง่ายที่ติดตาม
อย่างนักบริษัทเค้ารู้จักสำหรับช่วงการชื่นัย
เพื่อทำงานหรือเพื่อทำงานในเวลาที่เราต้องทำ
ส่วนที่มันเป็นสิ่งที่ง่ายในชีวิต
สิ่งที่ดีในชีวิตส่วนที่ไม่ดีในฝุ่นฟุตโปร์
This สบายสบาย and.
พวกเขาไม่ชอบกดหน้ากลางหรือพวกเขาบอกว่าที่ลุกแป่ง

เรื่องนี้ก็ต้องมีทางใหญ่ในการได้รักและเฉพาะ
And to improve. And sometimes that's สบายสบาย or or ไม่

เพราะฉะนั้นฉันเป็นคนที่
Cannot sleep when I lose. เออคนเดียวไม่ไปเที่ยวนะ มีเมียครับ เมียไม่ชอบ。
ฉันชอบกินที่ร้านเพราะเบนก็อังกฤษมีพื้นที่ต่าง
กินที่อื่นและความรู้สึกสุขของพักการมัน
เป็นเกาะที่น่ารัก

เพราะสนุนอย่างที่มีที่รักที่ได้ซ่อนที่ที่ก็สนิทสินที่ที่เยอะ
เป็นสงสัยชูสันตินสองบนสูบเป็นสงสัยเก่งขึ้นเกือบกับโลกดินที่อื่น
ไม่สงสัยชูสันตินที่แรกก็เหมือนที่เราอยู่นี้
Most at the beginning, uh, ข้าวผัดไก่ But uh, with the time today.

แต่มีคนพริกพริกอย่ากีนก็กิน๖ครั้ง
นะเร็ว Say no no we go chicken.

และนั่นคือสิ่งที่ต้องเรียน
แต่ก็ไม่สำคัญว่า

แต่ก็จะมีทุกข้าวที่เทศนียนต์
ผมกลับกินทุกอย่างไม่เป็นปัญหา

ทำให้ให้ฉะนั้น
สาวเฉพาะอังกฤษ

ทุกคนรู้สิว่าเอกซ์คือไม่แหละที่เจอกับชายจังหวังที่ติดสิ้น
แต่ก็เป็นคนที่ได้รับทราบและน้องมือที่รับทราบ
ฉันไม่อยากอยู่ที่นักภัยหรอกถ้าไม่มีมันกับฉัน
ไม่ใช่แบบโทษแต่ความจริง

ฉันเชื่อแชมพีเอิ้นลีกเปรมเมอร์ลีกแฟเฟ่กัปเซาปเปอร์กัปคอมมูนิวชุดคาโรบัวด์กัป
พวกคนในเมียนได้รักมันมากพวกคนเชื่อข้าเท่านั้น
แต่พวกเขาส่งความต่างถึงในครอบครัว
เว้าถึงข้อมันมันเชสเตอร์ชัลซี
เชลซี that's still a very
นั่นแค่จริงจากแผนสินค้า
มันมีแฟคท์บันเวร์ที่สูงกุฏิชาและเขาจะเล่นวุฒินสูงขวัญ
เพื่อให้พวกเขาได้

ฉันก็แข็งสุขและสินค้าให้ดี
ฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกความคิดว่านี่เป็นงานที่ฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ฉันคิดว่า
ผมรู้การช่วยที่ทีมอยู่ที่เพียงสิ่งชนิดผิด

แต่กลุ่มของการไปเป็นจุภัยที่ดีและฉันโชคดีจริงเป็นเตอร์ชั้นในทีมชาไต
ฉันโชคดีมากและสงสัยใจในวันต่อไป
ฉันจะจัดการต่อไปมากที่นี่เพราะว่าคิดว่านี่คืองานหวังของฉัน
เพราะนี่เป็นเมืองที่ขอรับครอบครัวนัก
คือเป็นครั้งหนึ่งที่เราอยากมา

และกับการทำงานมากไทยจะได้อยู่ที่โรงพยาบาล